เหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นอีกแล้วในพื้นที่สุราธานีครับ
หลานบ้านนี้เป็นธาตุยาบ้าสิ่งที่เขาทำคือเอามีดไปปาดคอย่าแท้ๆของเขา
ย่าเนี่ยอายุแปดสิบกว่านะฮะหลอดลมขาดคุณย่าสิ้นใจตาย
ส่วนตัวหลานนั้นหนีไม่พ้นโดนจับกลุ่มได้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เป็นนาทีที่ตำรวจนั้นคุมตัวนายพงศธรหรือว่านายแอฟนะฮะ
อายุยี่สิบสองปีอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับสิ่งที่เขาทำคือใช้มีดเนี่ย
ปาดคอย่าแท้ๆของเขาคุณย่าปิยดาอายุแปดสิบปี
หลอดลมขาดถึงแก่ความตายฮะปาดคอย่าเสร็จเรียบร้อย
เจ้าตัวไปซ่อนอยู่ในบ้านฮะในพื้นที่อำเภอชายาจังหวัดสุราช
เกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าชั่วโมงหนึ่งครับไม่ยอมมอบตัว
สุดท้ายบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวได้ในห้องนอนก็คือภาพที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
บุกเข้ามาถึงในห้องนอนเลยครับ เจ้าตัวยังมีอาการมึนเมา
เหมือนคนหลอนยาเมายายังพูดจาไม่รู้เรื่องหลังจากนั้นนำตัวไปที่โรงพักชายาครับ
เหตุการณ์อุกอาจและเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นนี้คุณผู้ชมครับ
เกิดขึ้นเมื่อตอนรุ่งเช้าที่ผ่านมาประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ
เจ้าหน้าที่ชนะสูตรศพคุณย่าปิยดาเนี่ยนะฮะ
พบบาดแผลโดนปาดบริเวณลำคอหลอดลมขาดและใกล้กันไปเจอมีดทำครัวปลายแหลมเปื้อนเลือด
ตกอยู่สองเล่ม สภาพตรงจุดนั้นคือพื้นเนี่ยเจิ่งนองไปด้วยเลือด
ขออนุญาตย้อมสีภาพนะครับเพราะว่าเป็นที่สลดหดหูใจอย่างมาก
สอบถามทราบว่าปกติแล้วเนี่ยผู้ต้องหาจะอยู่กับย่าที่บ้านหลังนี้แหละฮะ
ส่วนพ่อของผู้ต้องหาก็จะไปไปมาเพราะว่าพ่อของเขาอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
เช้าก็จะมาที่บ้านแล้วตัวคนก่อเหตุเพิ่งปลดประจำการจากการเป็นทหารมาด้วยครับ
ปลดประจำการจากการเป็นทหารมาได้ประมาณปีหนึ่งช่วง สองสาม วันหลังมีอาการแปลก
แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเขาจะมาก่อเหตุแบบนี้คุมตัวไปที่โรงพักสังเกตท่าทางเขานะครับ
ขัดขืนเหมือนกับว่าดื้อไม่ยอมให้คุมตัวไปแล้วก็มีอาการตาแข็งด้วย
นี่ฮะหันมามองจังหวะเมื่อกี้ดูดูเขาพูดตลอดทางเลยครับ
นักข่าวเลยถามว่าคุณอยากจะขอโทษไหมเนี่ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณฆ่าย่าแท้ๆของคุณเนี่ย
เดี๋ยวลองฟังหน่อยว่าเจ้าตัวจะบอกว่ายังไงนะฮะ
ได้อะ พูดได้ไหม อยากพูดได้ไหม น้องอยากพูดยาไหมครับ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
นักข่าวก็เลยถามไม่ได้ทำจริงเหรอ
กูจะฆ่าพูดอย่างนี้นักข่าวสะดุ้งเลยครับ
คุมตัวไปที่ห้องควบคุมตัวผู้ก่อเหตุผู้ต้องขังเนี่ยนะฮะ
นายแอฟนั้นยังมีอาการเกรี้ยวกราดโวยวาย

เดี๋ยวคงต้องรอให้อาการนั้นส่างยาก่อน
จังหวะที่จะเข้าไปในห้องควบคุมเนี่ยไม่ยอมฮะไม่ยอมเข้าครับ
เดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้นก่อนสั่งยาอะไรเรียบร้อยแล้ว
คงจะมีการสอบปากคำสอบถามรายละเอียดที่เกิดขึ้นอีกครั้ง

เบื้องต้นโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นผลสืบ

เดี๋ยวรอการตรวจสอบพิสูจน์เพิ่มเติมครับ